เมื่อวานทานมะม่วงดองของคุณแม่

แล้วสบายตอนสบายตอนปล่อย

แล้วคุณมีวิธีในการเก็บมะม่วงยังไงบ้าง

เอาไอ้นิ่ง

แล้วดูดิ ถอยถอยหลังจากนั้นถอย
แล้วดึงปุ๊บมาอย่างนี้

แต่คงทำขำแหละคุณผู้ชมเรื่องของเรื่องเนี่ย
เราเคยแต่เห็นใช้ไม้สอยใช่ไหมหรือบางทีถ้ามันอยู่ต่ำแล้วก็เดินลงไปเก็บ
แต่ไม่เคยเห็นว่าจะต้องใช้ กระจกข้างรถ เปิดแบบนี้
แล้วค่อยปิดงับปั๊บเพื่อที่จะตัดคั่วมะม่วง
หรือมันจะเป็นนวัตกรรมใหม่ในอนาคต ในการตัดขั้วมะม่วง ไม่รู้ แต่เท่าที่
ดูเอาจริงนะถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปนะ
ขโมยครับตรงนี้ขโมยมะม่วงครับ

แต่ทำขำผมว่าคงจะเป็นเพื่อนบ้านกัน

แต่อย่าไปทำเลยเอาจริงผมกลัวระบบรถจะเสีย

ใช่ไหมใช่ไหมติดกระจงกระจกอีกอะไรอย่างนี้

เออนวัตกรรมใหม่ของที่ตัดมะม่วง